อายุทยาเนี่ยนะตำรวจนายหนึ่งเขาไปค้ำเงินกู้
ค้ำเงินกู้สหกรณ์ให้กับเพื่อนตำรวจ
แต่กลายเป็นว่าคนค้ำ โอ้
ต้องแบกภาระหนี้ห้าล้านบาทนี้พี่ เบิร์ต เอาอีก แล้ว
แล้วโดนโดนหักแต่ละเดือนโดนหักแต่ละเดือน

โอ้โหนี่ทุกข์ของคนค้ำเลยคุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจโทวิริยะเจิมจำนงนะครับ
สารวัตรกองอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธร

ตอนนี้ยิ้มออกแล้วครับหลังจากมีปัญหานะครับค่ะ
ไม่มีเงินส่งลูกสาวเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับ

ให้ช่วยนางสาวช่อฟ้าอายุสิบเก้า

เรียนเก่งสอบติดนะครับ
มหาวิทยาลัย แล้วก็ตัดสินใจเลือกวิศวกรรมไฟฟ้า โอ้โห
มหาวิทยาลัยพระจอมเก้าธนบุรี
พอไม่มีหน่วยงานไหนให้ทุนนะครับคุณผู้ชม
ก็ต้องไปขอทุนการศึกษาจากวัดพนันเชิงวรวิหาร
แล้วก็วัดกษัตราธิราชวรวิหาร
แล้วก็มูลนิธิพระมงคลบพิษ
แต่ต้องรอการอนุมัติไงเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับ

มาจากการค้ำประกันเงินกู้สากรตำรวจ

เป็นเงินเกือบห้าล้านบาท
คนแรกคือร้อยตำรวจโทนพก้าว
ที่กู้ไปหลายครั้งรวมแล้วสองล้าน
แต่ต่อมาถูกให้ออกจากราชการ
เพราะว่าขาดราชการเกินสิบห้าวัน

ส่วนคนที่สองเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรี

เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
สากรมีหนังสือทวงหนี้สองหมื่นห้าพันบาท
ขณะที่เงินชาปนกิจญาติถอนไป ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท

เงินเดือน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

หู สี่หมื่นห้า ถูกสหกรณ์หัก สามหมื่นเก้า พัน นะครับ ค่ะโอ้
แล้วกำลังจะหักเพิ่มอีกหนึ่งพันบาท
รวมกับค่าใช้อื่นในครอบครัวเนี่ยจนรายได้ไม่พอ
แต่ละเดือนเนี่ยเหลือเงินไม่เกินพันห้าครับพันห้าร้อยบาท
จากหนี้ที่นะฮะเขาไม่ได้ก่อ
คือเขาบอกเขาไม่มีปัญญาจ้างทนายไปไล่ไล่ฟ้องหรอกนะครับ
แต่ขณะนี้เนี่ยได้เข้าพบท่านผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้รับความช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษาลูก
แล้วก็ได้เข้าโครงการแก้ปัญหาหนี้สินของข้าราชการตำรวจ

แล้วก็จะมีการฟ้องกันไล่ไปนะฮะ
หาคนที่ มันต้องมารับผิดชอบนะก็ตามกฎหมายแพ่งต่อไปค่ะ
ขณะนี้มียอดเงินบริจาคเข้ามาบัญชีลูกกว่าสองล้านเจ็ดแสนบาท
ก็ขอแจ้งปิดรับบริจาคครับแล้วก็ปิดบัญชีนะฮะ
เพราะว่าปิดบัญชีลูกสาวไม่ได้

ขอแจ้งว่าปิดรับบริจาคนะครับ
พันตำรวจโทวิริยะเนี่ยท่านบอกว่าแม้จะท้อเนี่ยนะ
แต่ก็ต้องทำงานให้ได้เงินมารับจ้างทำทุกอย่างตื่นตีสี่ทุกวัน
เมียลูกช่วยกันขายก๋วยเตี๋ยวนะครับทำอาหารกล่องส่งเขา
ช่วงปิดเทอมทำถั่วเคลือบแก้ว แล้วก็ยอมกู้เงินนอกระบบมา
เพื่อจุนเจือครอบครัวไม่งั้นสายป่านขาดแย่ไปนานแล้ว
จริงไม่ต้องการจะเปิดรับบริจาคแหละ
แต่น้อยใจตัวเองขอบคุณทุกน้ำใจที่มีให้จริงครับ แต่ทายาทไม่ให้ความร่วมมือมารับทราบ
เป็นหนี้แต่ไม่เซ็นใดๆทั้งสิ้น ส่วนผมโทรไปเจรจาเขาบอกว่าเขาหนี้สินเยอะอยู่แล้ว ถ้าอยากได้ก็ฟ้องเอาท้อจน มันอยู่ในสายเลือดแล้วครับ ท้อจนไม่อยากมองสลิปเงินเดือนตัวเอง
ขอขอบคุณ ผู้บังคับบัญชา ทุกระดับ ทุกท่าน ตำรวจ ทั่วประเทศทุกนาย
และประชาชนจะใช้เพื่อการศึกษาเพียงอย่างเดียวของน้องทั้ง
ทั้งน้องนะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วย หลาน ขอบคุณจริงๆครับ พี่ไม่ต้องน้อยใจ พี่ทำหน้าที่ พ่อ ผัว หัวหน้าครอบครัว ได้อย่างน่าชื่นชมครับพี่ไม่ต้อง น้อยใจนะครับขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง อืม ค่ะ อืมครับ ค่ะ